มาดูประเด็นดราม่าเดือดในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ
มันเกิดขึ้นเพราะว่าผู้หญิงคนนึงเข้าไปในเซเว่น

พนักงานเซเว่นเขาก็ทำตามหน้าที่ค่ะบอกว่าห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามา
แต่ปรากฏว่าเจ้าของหมาเนี่ยโกรธ
โกรธแล้วก็ด่าพนักงานเซเว่นคนนั้นจนน้องร้องไห้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเหตุผลเขาหน่อยนะคะว่าเพราะอะไร
เขาถึงคิดว่าเขาเอาหมาเข้ามาในเซเว่นได้ค่ะ
จะเอาเข้า แล้วเด็กคน
พูดจาพี่ไม่ดี พี่จะโทรร้องเรียน

น้องจะโดนเล่นงานทันทีเลย น้อง

รื่องยังออกจากแครายนะ
รถจะอยู่ไม่เป็นสุขอีกเลย ทีหลังอย่าพูดจาเสียง
ทำอย่างนี้กับพี่อีก หนูเข้าใจไหมคะ
เห็นไหมนี่คือเหตุผลของเขาหมาพี่ไม่ใช่หมาสกปรก
แล้วพี่จะทิ้งหมาพี่ไว้ในรถตอนพี่มาซื้อของในเซเว่นได้ยังไงเนี่ย
คือก็มีอีกหลายคำเนี่ยนะคะที่พูดแล้วดูน้องพนักงานที่เตือนตอนแรกเขาก็ร้องไห้เลยนะคะ

ที่เซเว่นสาขาบ้านแก้งที่อำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว
ผู้หญิงคนนี้ที่ใส่กระโปรงยินแล้วก็ใส่เสื้อเหลืองเนี่ยนะคะ
เขาอุ้มน้องหมามาด้วยปรากฏว่าพนักงานของเซเว่นเนี่ย
เขายืนตรวจวัดอุณหภูมิอยู่หน้าร้านแล้วก็เลยบอกไปไง

ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่พอใจขึ้นเสียงด่าพนักงาน
แล้วมันมีประโยคที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อครู่นี้มันก็กลายเป็นประเด็น
กับคำว่าน้องรู้จักพี่น้อยไปถ้ามีเรื่องเนี่ยพี่เอาน้องออกจากงานได้เลยนะ
แล้วก็บอกว่าอย่ามาเสียงแข็งอย่างนี้กับพี่อีก
ทีนี้น้องพนักงานเซเว่นผู้หญิงอะค่ะร้องไห้แล้วก็ขอโทษหลายรอบ
แต่ดูท่าทางลูกค้าคนนี้เขาก็ยังไม่พอใจ
ทีนี้ พอมันเป็นประเด็นมาเนี่ยนะมันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ว่าเอ้าคุณก็ต่อให้หมาคุณสะอาดแต่คนอื่นเขาไม่ได้รักหมาคุณเหมือนกันทุกคนนี่

แล้วก็บอกว่าทางบริษัทมีนโยบายไม่ให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในร้าน
แล้วก็มีสื่อติดหน้าร้านคือมีสติ๊กเกอร์มีป้ายติดหน้าร้านแบบชัดเจน
เพื่อดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ดูแลพนักงานแล้ว
ทีนี้มันมีคนที่เข้าใจอาจจะเข้าใจว่าพนักงานเซเว่นคนนี้ถูกสั่งพักงานหลังจากเกิดเรื่องนะคะ
ซึ่งทางเพจ เซเว่น Thailand เนี่ยเขาได้ชี้แจงบอกว่าผู้ที่ถูกพักงานเนี่ยคือคนถ่ายคลิป
ไม่ใช่น้องพนักงานคนนั้นส่วนพนักงานของเซเว่นทั้งสองคน
คือพนักงานหญิงที่ยืนอยู่หน้าประตูก็คือคนห้ามลูกค้าเข้ามา
กับพนักงานชายที่เข้าไปเจรจากับลูกค้าเสื้อเหลืองเนี่ยยังคงทำงานอยู่ตามปกติ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นแฮชแท็กคุณสุภาษาคุณผู้ชม
แฮชแท็กเซฟพนักงานเซเว่นแล้วก็ส่งข้อความค่ะ
หลายคนก็เขียนคอมเมนต์เลยบอกว่าอยากให้บริษัทดูแลพนักงานในร้านด้วย
ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ลงพื้นที่ไปสอบถาม
สอบถามลูกค้าที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าตอนนั้นเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาก็มาที่เซเว่นสาขานี้เหมือนกัน
เธอก็เล่าให้ฟังว่าประมาณตอนเย็นหกโมงครึ่งเมื่อวันจันทร์นี่แหละ
ลูกค้าเสื้อเหลืองในคลิปเนี่ยเขาอุ้มสุนัขเป็นสุนัขพุดเดิ้ลสีน้ำตาลเข้ามา
แล้วน้องพนักงานเซเว่นที่วัดอุณหภูมิเห็นก็บอกว่าสุนัขเข้าไม่ได้
ทีนี้ลูกค้าก็ตอบกลับพนักงานมาว่าเธอพาสุนัขเข้ามาบ่อย
หลังจากนั้นก็เริ่มเดินดูของในร้านและระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการเรียกพนักงานชาย
มาสอบถามหาไข่มาสอบถามเพื่อหาไข่ต้มหมายถึงลูกค้าเนี่ยนะถามหาไข่ต้ม
แล้วก็ถามพนักงานผู้ชายว่าพนักงานคนที่วัดไข้เนี่ยเขามาทำงานนานหรือยัง
หลังจากนั้นก็เริ่มต่อว่าแล้วก็มองไปที่น้องพนักงานหญิง
ที่ห้ามนำสุนัขเข้ามาในร้านนี่แหละค่ะคือสายตามองแบบหัวจดเท้า
คือมองแบบไม่พอใจ เจ้าของคลิปเขาเล่าให้ฟังด้วยนะ
บอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยยังโดนผู้หญิงที่อุ้มสุนัขเนี่ย
สั่งให้ช่วยยกน้ำให้ห้าแพ็คแต่ตัวเขาก็บอกว่า
ผมไม่ใช่พนักงานเซเว่นครับ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยหันไปใช้คนอื่นแทน
พอคลิปนี้เอามาแชร์เอามาเผยแพร่เนี่ยปรากฏว่าน้องคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
ซึ่งบริษัทบอกว่าให้หยุดงานไปก่อนเพื่อป้องกันความเดือดร้อน
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีรายงานมานะว่าตำรวจเนี่ย
ก็กำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้
มีข้อมูลด้วยค่ะบอกว่าเธอเนี่ยเป็นนักกฎหมาย
ในธุรกิจเกี่ยวกับพวกไร่องุ่นอยู่ที่สะแก้ว
ดูสิเห็นไหม พอเวลาที่มันเป็นประเด็นแบบนี้คนต้องตามไปอะค่ะ
แล้วปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เวลาที่เขาไปไหนเนี่ย
เขาจะอุ้มน้องหมาพุดเดิ้ลสีน้ำตาลตัวนี้ไปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นสาราวัด เอาแวะถ่ายรูปตรงตู้บริจาคเนี่ย
ถ่ชีวิตโคกระบือก็มีน้องหมาอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วก็มีภาพตอนที่น้องหมาเนี่ยเลียชาเขียวจากแก้วในร้านกาแฟ
ซึ่งตอนนู้นเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาเหมือนกันนะ
จริงนะหมาหมาของคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน
เออคือบางคนเขาก็ไม่ได้อินด้วยเขาก็กังวล
คือเข้าใจว่าคุณรักมากคุณดูแลมาอย่างดี